เพราะว่านายทองอันอายุเจ็ดสิบสามปี
และนางทาสีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ถูกลูกชายวัย สี่สิบห้า ปีฆ่าโหด
ด้วยวิธีการฆ่าปาดคอพ่อ
แล้วก็แทงคอแม่จนเสียชีวิตทั้งคู่
เนื่องจากตัวลูกชายติดเหล้าเมายา
แล้วก็เมื่อดื่มเหล้าเมื่อเมายาแล้ว
ก็มักจะหาเรื่องทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ

ก็ลงมือปาดคอพ่อจนเสียชีวิต

ตำรวจก็เร่งตามล่าลูก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
บ้านเล็กที่สามหมู่สิบตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยัง

หลังตำรวจและเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ

ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลเมืองยาง
ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น

พบศพนายทองอันพิมพ์ใสอายุเจ็ดสิบสามปี
มีบาดแผลชะกันถูกมีดปาดที่ลำคอ
ห่างไปเล็กน้อยนะครับพบอีกคนหนึ่ง
ก็คือนางทาสีนะครับพิมพ์ใสอายุเจ็ดสิบสองปี
ถูกมีดแทงเข้าที่ลำคอและก็ลำตัวหลายแห่ง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เลือดไหลนองพื้นเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพเข้าช่วยปฐมพยาบาล

ก่อนที่คุณยายทาสีจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ก็คือนายวินัทหรือว่ารุษอายุ สี่สิบห้า ปี

หลังก่อเหตุฆ่าพ่อแม่ตัวเองแล้วนะครับ
ก็หลบหนีไปพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งเบื้องต้นพบว่านายวินัทชอบดื่มเหล้า

เมื่อเมาแล้วมักจะมาหาเรื่องทะเลาะกับพ่ออยู่บ่อยครั้ง

ทะเลาะกับพ่อแล้วก็ยังลงมือ
ใช้มีดปาดคอพ่อจนเสียชีวิต
ส่วนผู้เป็นแม่ได้วิ่งเข้ามาห้ามปราม
จึงถูกลูกชายแทงเข้าที่ลำคอ
แล้วก็แทงที่ลำตัวหลายแผล
รวมแล้วเสียชีวิตทั้งพ่อและแม่แล้วครับ
ตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ออกล่าตัวนายวินัท
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งล่าสุดเมื่อเวลาสิบนาฬิกานะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองยาง
ได้เข้าล้อมจับกลุ่มตัวนายวินัท
ลูกคนนี้ได้ขณะที่หลบหนีไปอยู่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน

โดยผู้ต้องหานั้นมีสภาพอิดโรย
แล้วก็รับสาภาพนะครับว่าได้ใช้มีดฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองจริง
ส่วนสาเหตุขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบสวน
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ